อัปเดตอาการป่วยโควิดของสองสามีภรรยา
พี่แมททิวแล้วก็พี่ลีเดียนั่นเองค่ะ
สองคนนี้กำลังใจยังดีนะคะแล้วก็ยังได้กำลังใจดีจากแฟนคลับ
รวมไปถึงกำลังใจจากครอบครัวส่งกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
อาการโดยรวมตอนนี้ยังปกติดีทั้งคู่มีผลข้างเคียงจากการทานยาเล็กน้อยนะคะ
เมื่อวานนี้ทานยาเป็นวันสุดท้ายแล้วซึ่งก็นับรวมได้ครบสิบวันเต็มค่ะ
ก็ต้องรอเอ็กซาเรย์ปอดเพื่อความชัวร์กันก่อน
และที่สำคัญหลังจากนี้จะต้องมีการตรวจโควิด
ผลการตรวจต้องออกมาเป็นลบติดต่อกันถึงสองครั้ง
จึงจะแสดงได้ว่าไม่มีเชื้อหลงเหลืออยู่แล้ว
แต่ว่าหลังจากตรวจไปผลของทั้งคู่ยังคงเป็นบวกอยู่ค่ะ

แต่ว่าพี่แมททิวเองบอกว่าไม่เป็นไร
ตอนนี้กำลังใจมีกันตลอดค่ะ
เพราะว่าได้มาอยู่กันสองคนแล้วกับคุณลีเดีย

แมททิวเล่าว่าพอได้ใกล้ชิดกับบุคลากรทางการแพทย์แบบนี้
รู้เลยค่ะว่าทุกคนทำงานหนัก

ดังนั้นทุกคนก็ควรช่วยคุณหมอด้วยการอยู่ที่บ้านค่ะ
อย่าคิดสั้นแค่เพราะว่าอยากจะออกไปเจอเพื่อน
อยากจะออกไปสนุกเพราะว่ามันมีผลกับครอบครัวของเราทุกคน
แล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะคะว่าสู้ทุกคน
เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันค่ะ